มีคนไปพบศพนักท่องเที่ยวชาวจีน
โดนฆ่าตายเนี่ยสองศพอยู่ในโรงแรมห้าดาว

คือตอนที่ตำรวจไปพบเนี่ยปรากฏว่าสองศพเขาเสียชีวิตไม่พร้อมกันนะ
ตำรวจเขาก็เลยสันนิษฐานว่าน่าจะมีปากเสียงกันก่อน
เป็นนักท่องเที่ยวชาวจีนน่าจะมีปากเสียงกันก่อน
และปรากฏว่าฝ่ายหนึ่งอาจจะใช้เชือกรัดคอเพื่อนจนเสียชีวิต
และสุดท้ายตัวเองก็มาแขวนคอตาย

หลังจากที่เมื่อวานนี้ตำรวจสภเมืองเชียงใหม่ได้รับแจ้ง
บอกว่าพบศพนักท่องเที่ยวชาวจีนสองศพ
ภายในโรงแรมระดับห้าดาวย่านถนนช้างคลาน

ศพแรกก็คือนายฉินเตี้ยนซิลอายุสามสิบปี
สภาพศพตอนที่ตำรวจไปเจอเนี่ยนะคะ
นอนอยู่บนเตียงนอนมีผ้าห่มคลุมถึงลำคอ
แล้วก็บริเวณลำคอมีรอยเชือกรัดอยู่ด้วย
ส่วนอีกศพก็คือเจิ้งปิ่นสุนอายุ ยี่สิบเก้า ปี
สภาพศพเจิ้งปิ่นเนี่ยสภาพตอนนั้นเนี่ยคือ
แขวนคอติดกับประตูห้องน้ำ

ยังไปพบเชือกไนลอนสีดำหนึ่งเส้น
มีขนาดความยาวสักประมาณสิบเมตร
มีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณหนึ่งเซนติเมตร
ทีนี้วันนี้ค่ะพันธุ์ตำรวจโทภัยบูลนามทอง
เป็นรองผู้กำกับการหัวหน้าสอบสวน
สถานีตำรวจภูทรเมืองเชียงใหม่บอกว่า
จากการตรวจสอบในจุดเกิดเหตุเบื้องต้น
พบว่าสองศพเนี่ยเสียชีวิตไม่พร้อมกันนะคะ
ศพแรกเสียชีวิตอยู่บนเตียงนอน

ศพแรกคาดว่าจะเสียชีวิตมาแล้วประมาณ สองถึงสาม วัน
ส่วนอีกศพนั่งผูกคอตายหน้าห้องน้ำ
ศพนี้คาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาแล้วไม่ถึงสิบชั่วโมง
ห่างกันเยอะนะห่างกันหลายชั่วโมงนะคะ

อาจจะเป็นการใช้เชือกไปรัดคอเพื่อนก่อน
และสุดท้ายหนีความผิดด้วยการเอาเชือกมารัดตัวเองตาย

เมื่อวันที่สี่มิถุนายนที่ผ่านมา
แม่บ้านของโรงแรมพบป้ายหน้าห้องพักที่เกิดการ ที่เกิดเหตุ
ห้ามรบกวนไปพบป้ายนี้นะ ค่ะ
จึงไม่ได้เข้าไปทำความสะอาด
หลังจากนั้นก็ได้กลิ่นเป็นลักษณะคือ
กลิ่นเหม็นเน่าออกมาจากห้องพักดังกล่าว
ก็เลยตัดสินใจไปเคาะประตูเรียก

จึงตัดสินใจใช้กุญแจสำรองเปิดเข้าไป
ไปพบนักท่องเที่ยวชาวจีนทั้งสองศพ
สุดท้ายก็เลยแจ้งให้ตำรวจทราบแล้วก็ลงพื้นที่มาตรวจสอบ
ส่วนแนวทางการสอบสวนของเจ้าหน้าที่
เบื้องต้นสันนิษฐานว่าผู้ตายทั้งสองเป็นเพื่อนสนิทกัน
แล้วก็มาเปิดห้องพักที่จุดเกิดเหตุ

ก็เลยทำให้อีกฝ่ายใช้เชือกรัดคอเพื่อนจนเสียชีวิตบนเตียง
และมานั่งเฝ้าศพอยู่หลายวัน
ก่อนที่จะตัดสินใจฆ่าตัวตายด้วยการแขวนคอ
ขณะนี้เจ้าหน้าที่กงศูนย์จีนประจำจังหวัดเชียงใหม่
ก็ได้มีการประสานญาติให้มารับศพ
เพื่อนำศพกลับไปบำเพ็ญกุศลตามศาสนาแล้วนะคะ